ผู้ชมคะในวันนี้นะคะทางครอบครัวพงธนานิกรค่ะได้นำเอาร่างลูกชายคนเล็กคุณโน้ตนะคะไปไว้ที่วัดธาตุทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ
ขณะนี้ค่ะทางครอบครัวได้นำร่างของคุณโน๊ตมาไว้ที่ศาลาสี่วัดธาตุทองและบรรจุลงหีบศพเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อย
โดยบรรยากาศที่วัดธาตุทองเมื่อสักครู่ที่ผ่านมายังคงเป็นช่วงที่ครอบครัวและญาติกำลังตระเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีสวดอภิธรรมในคืนนี้
ซึ่งมีพี่สาวแอปเปิ้ลหน่อยสับปะรดแนนคอยดูแลความเรียบร้อยนะคะ
และคาดว่าน่าจะมีการทำพิธีรดน้ำศพเป็นการส่วนตัว
เนื่องจากครอบครัวขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนไม่ให้เก็บภาพภายในศาลาค่ะ
ด้านเพื่อนพ้องคนสนิททั้งกับคุณโน๊ตและครอบครัวพงธนานิกร
เริ่มทยอยเดินทางมาเคารพศพที่วัดธาตุทองและยังมีพวงหลีดจากบุคคลและหน่วยงานหลายแวดวง
ที่ส่งมาแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้โดยดาราสาวไอซ์ปีชยาลูกพี่ลูกน้อง
และเท่อุเทนที่สนิทกับโน้ตยังติดภารกิจอยู่ที่เชียงใหม่
จะมาร่วมงานศพในคืนวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อช่วงสายของวันนี้เอง
คุณระยะซึ่งเป็นพ่อของคุณโน๊ตก็ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊ก
บรรยายความรู้สึกว่ายังอาลัยกับการจากไปของลูก
ที่ผ่านมาลูกชายเป็นคนน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตน
แม้กระทั่งเด็กปั๊มน้ำลูกชอบความเร็วก็พยายามเซฟทุกอย่างแล้ว
แต่เหมือนฟ้ากำหนดให้มีวันนี้จึงอยากให้ลูกชายไปสบาย
ไม่ต้องกังวลใดใด โดยพิธีสวดพระอภิษฐรรมในคืนแรก
เริ่มในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้นะคะ
ในช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีต่อจากนี้ไปนะคะ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มี ใครอยากจะ ให้เกิดขึ้นนะคะแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจยอมรับยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพงษ์ธนานิกรด้วยนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็แสดงความเสียใจมา